อีกหนึ่งกรณีนะคะสำหรับน้องสามีไปยิงพี่สะพ้ายจนตายเลย
เขาบอกว่าปมเหตุน่าจะเป็นเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะแต่ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูคือ
นาทีการบุกจับค่ะ กองปราบเนี่ยบุกจับผู้ต้องหานะคะ
คือไปจู่โจมปิดล้อมห้องพักหมายเลขสิบห้าดีบีรีสอร์ทในตำบลเขารูปช้าง
อำเภอเมืองสงขลาเพื่อจะรวบตัวในวัชรินสัตว์ดี อายุ ยี่สิบแปด ปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดทุ่งสงค่ะ โดยนายวัชรินทร์คนนี้เนี่ย
ไปยิงนางเรนุวัลกลับดีวัยสามสิบแปดพยาบาลฝ่ายทันตกรรมของโรงพยาบาล
ส่งเสริมสุขภาพตำบลที่วังอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งเป็นพี่สะพ้ายของตัวเองจนเสียชีวิตนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาแล้ว
แล้วนายวัชรินคนนี้เนี่ยหนีมากบดานอยู่ที่ห้องพักที่รีสอร์ทแห่งนี้มาได้สามวันแล้วค่ะ
จังหวะที่เข้าตรวจค้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็เตรียมพร้อมเผชิญเหตุเลย มีอาวุธ มีโล่ พร้อมตอบโต้ได้หากเกิดกรณีไม่คาดฝัน ซึ่งถ้าผู้ต้องหาขัดขืนไม่ยอมมอบตัวต่อสู้กลับ ทางเจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะตอบโต้กลับเลยนะคะ ทีนี้ เคาะประตูเรียกแล้วนายวัชรินทร์ยอมเปิดประตูออกมาอย่างง่ายดายไม่มีการขัดขืนแม้แต่น้อยค่ะ ก็เลยสามารถรวบตัวได้แบบนี้ แล้วก็เข้าไปตรวจค้นภายในห้องพัก ไม่พบปืน ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะคะ
จากการสอบสวนนายวัชรินทร์ให้การปฏิเสธเสียงแข็งเลยบอกว่าเขาไม่ได้ทำไม่ได้เป็นคนยิงวันเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยโทรมาหาเขาบอกว่าให้เอาปืนที่จำนำไว้ไปส่งให้หน่อยเพราะผู้ตายรับจำนำปืนด้วย
จากนั้นเขาก็ขับรถออกมาหลังรับสายนี้ แต่ในทางการสืบสวนเนี่ยรู้มาว่านายวัชรินเนี่ย มีความโกรธแค้นที่เคยไปยืมเงินแล้วพี่สะใภ้ไม่ยอมให้ ก็เลยกระหน่ำยิงจนพี่สะใภ้เสียชีวิตนะคะ
หลังจากถูกจับตัวได้เจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวนายวัชรินทร์ไปดำเนินคดีที่โรงพักทุ่งสงพื้นที่เกิดเหตุค่ะก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนอีกสองข้อหาค่ะ